อะส่วนเรื่องนี้ค่ะกระเป๋าเงินหล่นอยู่
แล้วแท็กซี่เนี่ยเขาเห็นก็เลยจอด

คือเขามีคนทำกระเป๋าหล่นบนถนน
พลเมืองดีเห็นว่ามีคนเก็บกระเป๋าไป

อ่าผมเข้าใจ
เรื่องธรรมดา แจ้งตำรวจ
ยังเหลืออยู่แล้วอันนี้น้องเป็นเพื่อน

ให้เขารับไปก่อน ไม่ไม่รู้ว่าของอยู่ครบหรือเปล่า
ให้เขารับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อนเดี๋ยวรอตำรวจรับไปก่อนรับไปก่อน
พี่แล้วพี่เอาไปทำไมอะ ไม่กระเป๋าตังค์มันก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะ เอ้าพี่คนเขาเห็นแล้วทำไมพี่ไม่
คนแถวนั้น คุณไม่มีใครเห็นน่ะ ไม่มีใครเห็นผมจอดรถอยู่คันเดียวหน้าเซเว่น อะไร พี่มันใช่เรื่องที่จะเอาเหรอ มันของใครเขา จริงๆผมเอาไปส่งได้นะที่ผม แล้วไม่ไปส่งอะพี่ ไม่พี่อะสอนอ
ก็ผ่านมานะ ไม่จริงๆอะพี่น่าถามพวกผมก่อนนะว่าเอ้ยของใครนี่พี่เล่นลงปุ๊บแล้วพี่เหยียบไปเลย โอ้โหคุณก็ผมจะไม่รู้ของ มันใช่เหรอ ตำรวจมา ของเพื่อนหนูนะเพื่อนหนูมันไม่มีงานทำเลย เล็กโทรบอกเพื่อนให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าของอยู่ครบหรือเปล่า

เห็นแก่ตัว
ตามไปจนเจอค่ะแล้วก็เนี่ยมันก็จบลงแบบนี้นะคะ
คือประเด็นที่อารมณ์เขาขึ้นก็เพราะว่า
เขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยขับผ่านสอนอ
เอาถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมขับหนีแล้วเจอสอนอ
ไม่เอากระเป๋าไปให้ตำรวจล่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถคันนี้ค่ะ
จอดรถแล้วหยิบกระเป๋าเงินของคนที่ทำหล่นแล้วขับหนีไป

ก็ต่อว่าคนขับรถแท็กซี่บอกทำอย่างนี้ได้ยังไง
คลิปนี้เนี่ยทางเพจเฟซบุ๊คเฮียขับรถเอามาโพสต์
นะคะเนี่ยค่ะก็
ของที่ตกเนี่ยตกอยู่ตรงถนนจักรพงศ์หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาตรอกมะยมนะคะ

แต่แท็กซี่เนี่ยคือเก็บแล้วขับรถหนีไปแล้วเอากระเป๋าไปด้วย
ก็เลยไล่กันมาจนกระทั่งมาจบตรงนี้นะคะ
ก็ไปเจอกันตรงแยกคอกวัว
ตอนแรกเนี่ยแท็กซี่ก็ไม่ยอมรับว่าเก็บกระเป๋าได้นะคะ
แล้วพอมีปากเสียงเขาเห็นชัดเจนแบบนี้

ทางคนที่โพสต์ก็บอกว่าขอบคุณตำรวจกองปราบ
กับสายตรวจด้วยที่เข้ามาสมทบแล้วมันก็เลยจบลงได้ค่ะ